โนราแต่เดิมนั้นไม่มีผู้หญิงเลยมีตัวละครเพียงสามตัวเที่ยวเร่ร่อนหางานแสดงไปในที่ต่างๆ
ว่างจากการทำนาก็จะออกเดินโรงไปแสดงตามวัดตามหมู่บ้าน
ถ้าตกลงที่ใดได้แล้วเจ้าบ้านจะเอาขันหมากมารับ
ลูกคู่ก็จะตีกลองบอกกล่าวว่าจะมีโนรามารำ
ขันหมากประกอบด้วยหมากพลูสามคำเทียนหนึ่งเล่มและเงินจำนวนหนึ่ง
หากหมู่บ้านไหนรับก็อาจอยู่แสดงหลายวัน
โดยเฉพาะเพื่อนฝูงที่รู้จักสนิทสนมกันเรียกว่ารำโนราหาอ้ายเกลอ
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน